ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่นำมาซึ่งความปลื้มปิติ
ของบัณฑิตสาวคนหนึ่งของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะฮะ
บัณฑิตสาวคนนี้เนี่ยเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
เพื่อนได้นะครับแต่ว่าได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ในการพระราชทานปริญญาบัตรเป็นกรณีพิเศษครับ
ว่า นางสาวอัศมา พุกโต เป็นครุศาสตรบัณฑิต แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาทุกประการ ประกาศ

เจ้าพระยาอภัยภูเบศจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ในขณะที่ศาสตราอาจารย์บัณฑิตเอื้ออาพร
อธิการบดีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ได้เชิญปริญญบัติจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระชธานให้กับนางสาวอัศมาพุทธโต
ผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นกรณีพิเศษนะฮะ
เพราะว่าเธอเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะฮะ
เป็นมะเร็งที่ไตนะครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่สามารถเข้าร่วมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรกับเพื่อนได้นะครับ
ผู้ราชการจังหวัดปราจินบุรีนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่ของนางสาวอัศมา
เขียนจดหมายไปถึงมหาวิทยาลัยบอกว่าลูกสาว
ป่วยเป็นมะเร็งไตระยะสุดท้ายไม่สามารถ
เข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท

ในวันที่หนึ่งและสองตุลาคมนี้ได้
ทางมหาวิทยาลัยก็เลยได้นำขึ้นกราบบังคมทูลนะครับ
แล้วก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
ในการให้รับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นกรณีพิเศษ
คือตอนแรกเนี่ยจะให้มารับด้วยตัวเองเลยนะครับ
โดยการเข้าเฝ้าทุลอองรับพระราชทานปริญญาบัตร
จากพระหัตถ์ของพระองค์เองแต่ว่าน้องอัศมาก็ไม่สามารถ
เดินทางมาที่กรุงเทพได้ นะครับเพราะว่า ค่ะ
ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับจึงมีพระราชดำรัฐ
ให้อธิการบดีของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย ได้อัญเชิญปริญญาบัตรมามอบให้บัณฑิตถึงบ้านพักที่ปราจีนบุรี
แต่วันนั้นบัณฑิตมีอาการชักเกร็งหมดสติแล้วก็หยุดหายใจไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องทำการช่วยปั๊มหัวใจ แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาภัยภูเบศรปราจีนบุรี
เมื่ออาการดีขึ้นก็เลยขออนุญาตในการใช้สถานที่แห่งนี้นะครับในการสวมชุดคุยให้กับนางสาวอัสมา
แล้วก็มีการ มอบปริญญาบัตรกันตรงเตียงคนไข้แบบนี้เลยนะฮะ
คุณแม่ของน้องก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่คิดว่าบ้านเราจะได้อะไรขนาดนี้
เราก็คิดแค่ว่าเขาจะส่งใบปริญญาบัตรมาให้
แค่เสื้อคุยที่ว่าเราจะโดนจับไหม
ถ้าจะสวมให้ลูกไปถ้าลูกเสียชีวิต
แล้วก็เพราะมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็มันเป็นตาพระราชทานอะไรอย่างนี้
มันเป็น หลากหลายความรู้สึกเนอะ แล้วก็

ไม่เคยคิดว่าจะได้สิ่งนี้

แล้วมีมหากรุณาธิคุณกับแม่มากกับน้องกับน้องด้วย
ที่ว่าให้เราได้มีโอกาส
ที่มันเป็นอะไรที่ท่วมท้นแล้วก็ล้น ล้นหัว น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ค่ะ นี่แหละฮะคุณแม่บอกว่าซาบซึ้งใจจริงๆนะฮะเป็นพระมหากรุณาธิคุณจริงๆนี่คือน้องอัศมานะครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าหลังจากที่
น้องเนี่ยทรุดแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับกำลังใจนี่มาแบบโอ้โหเต็มเปี่ยม ตอนนี้อาการดีขึ้นนะครับจากกำลังใจที่ดีขึ้นออกจากโรงพยาบาลนะครับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับพูดตอบโต้ได้ทานอาหารได้นี่แหละฮะนะคะ

มีเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย เห็นแล้วเราก็ปลื้มใจแทน ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องและครอบครัวด้วย